ไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันตัวนี้ชื่ออะไรช่วยกันตั้งใจดูหน่อย
เพราะว่ามันดูแปลกแล้วมันก็ดูน่ารักมันคือแมงมุม
แต่แมงมุมอะไรหน้าตาแบ๊ว
แมงมุมก็มีสายแบ๊วเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีแค่แบบน่ากลัว
ต้องนี่เลยครับน้อนแมงมุมกระโดดนะครับ
มีความน่ารักคาวาอิเดะสุดๆเลย
ข้อดีของน้องมีมากมายนะครับ ทั้งไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นนะครับ

นี่ กระโดด กระโดดด้วยเหรอ

คุณก็ดูสิคะดูลายมันดูตัวมันขามันป้อมน่ารักดี

ก็แล้วแต่แล้วกันเนอะแต่ว่าถ้าคนที่ชื่นชอบสัตว์แปลก
ก็จะมองว่ามันก็เป็นสัตว์แปลกที่น่ารักตัวหนึ่ง
น้องตัวนี้นะคะชื่อว่าแมงมุมกระโดดเป็นแมงมุมสายพันธุ์เล็กค่ะ
ข้อดีของมันก็คือมันจะเป็นแมงมุมที่ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่น
ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อยเพราะตัวมันเล็ก
เดี๋ยวนะคะคุณแมงมุมปกติเขามีเสียงเหรอ

แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือท
นั่นมันเพลงแมงมุมไม่ใช่เสียงแมงมุม

บอกแล้วชอบเดินผ่านโรงเรียนอนุบาลก็ติดอย่างนี้

แต่แมงมุมตัวนี้มันจะติดตาคุณผู้ชมหรือเปล่า

ข้อดีมันเนี่ยกินอาหารน้อย

ถึงจะตัวเล็กแต่มันกระโดดไปได้ไกล
ไกลมากกว่า สิบถึงสิบห้า เท่าของตัวมัน
ถ้าสมมุติตัวมันเล็กประมาณหนึ่งเซน
มันจะไปได้ถึงสิบห้าเซนถึงสิบห้าเซน

แต่ว่าคนชอบก็ชอบแหละ
คนที่ชื่นชอบสัตว์แปลกคนที่เลี้ยงสัตว์แปลกก็มีเยอะนะคะ
แต่ระวังนิดนึงเพราะว่าเห็นแบบนี้น้องมีพิษ
แต่พิษของน้องเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์
มันมีพิษสำหรับสัตว์ที่เป็นผู้ถูกล่า
คือเอาไว้ป้องกันตัวเองใช่ไหม ถูกต้องนะ
ใครอยากจะไปรู้จักน้องแมงมุมกระโดดดีมากขึ้นนะ
ระวังโดนแมงมุมกัดนะคุณ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เป็นบ้าอย่างนี้